มันก็จะมีสัญญาณเรื่องของสวด้วยนะ

ตัวเลขสวที่โหวตเห็นชอบให้กับคุณเศรษฐาเมื่อวานนี้เนี่ย
ร้อยห้าสิบสอง จากสองร้อยสี่สิบเก้า แต่มันก็ไม่เต็ม อะก็ได้มาสองลุงแล้วใช่ไหม เยอะมากนะ ค่ะ อะ

เพราะฉะนั้นโดยสัญญาณของสวเนี่ยควรจะเต็มควรจะมากกว่านี้หรือเปล่า

ก็มีทั้งคนที่เขาแสดงจุดยืนตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าขอวางตัวเป็นกลางคือไม่ออกเสียงคือผู้นำเหล่าทัพ
ก็อันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะฮะ
คนที่ตั้งจุดยืนอยากปิดสวิตช์ตัวเองที่บอกจะงดออกเสียงในทุกกรณีไง
อันนั้นก็ว่ากันไปแต่ถ้าดู๑๕๒เสียงสวที่โหวตให้เนี่ยนะ

ของรวมไทยสร้างชาติหรือว่าของพลังประชารัฐ

ก็ต้องไปดูชื่อสวที่โหวต

แสดงว่าที่โหวตให้คุณเศรษฐาคือสวสายลุงตู่

สายลุงป้อมเนี่ยเขาเช็คกันเนี่ยเขาบอก

ไม่รู้ว่ามันจะเป็นสัญญาณอะไรเกี่ยวกับ

กับซีกเพื่อไทยหรือเปล่า อ๋อแต่วันนั้นลุงป้อมก็ไม่ได้เข้าด้วยนะ

ตั้งแต่พลังประชารัฐประกาศว่า

ก็โดยคุณไผ่ลิกใช่ไหม ใช่ค่ะ

ไม่เคยให้สัมภาษณ์อะไรเลยบิ๊กป้อมไม่เคยสัมภาษณ์เลย

ค่ะจนกระทั่งมาจับมือกัน

หัวหน้าพักคือพลเอกประวิทธิ์ ค่ะ
ก็ไม่ได้มาร่วมแถลงข่าว ใช่
เมื่อวานนี้โหวตนายก

มันก็เลยทำให้เอ๊ะตกลง

มันเลยทำให้ส่งผลไปถึงสัญญาณ

ถ้าวันหนึ่งพลังประชารัฐต้องหายไปจาก

หายไปสี่สิบแต่อาจจะมีสิบหกมาเติม

เสถียรภาพรัฐบาลก็ยังเกินครึ่งหนึ่งอยู่

การแสดงออกของสวสายบิ๊กป้อมเนี่ย

ว่าอาจจะมีความไม่พอใจ

ได้สี่สิบเสียงทำไมได้สองว่าการสองช่วย
เท่ากับสามสิบหกเสียงของรวมไทยสร้างชาติ อันนี้ไม่รวมเรื่องว่าการที่ได้มาในกระทรวงแต่ละกระทรวงเนี่ย จะเป็นกระทรวงเล็กกระทรวงใหญ่กระทรวงกลาง

ที่ไม่ให้ความเห็นชอบกับคุณเศรษฐา
ส่วนใหญ่ใช้วิธีงดออกเสียงนะครับ

พลตำรวจโทวิบูลบางท่าไม้
แตกต่างจากสายบิ๊กตู่นะฮะ

โหวตให้คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี

มีพลเอกปีชาจันโอชาน้องชายพลเอกประยุทธ์

อย่างพลตรีกลชัยสุวรรณบูรณ
พลเอกสิงศึกสิงห์ไพร

พลเอกยอดยุทธ์บุญญาธิการ

พลเอกฉัดชัยสาลิกัญญะ
พลเอกธวัชชัยสมุทรสาคร
และพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปากร
นี่นะฮะมันก็เลยทำให้จับสัญญาณกันได้ว่า

และมีรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐอยู่เนี่ย

หรืออาจต้องรอดูการเจรจาเรื่อง
ตำแหน่งรัฐมนตรีในช่วงเวลานี้นะ
ส่วนวันนี้นะคะพลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณค่ะ
วันนี้มาปรากฏตัวแสดงความยินดีกับคุณเศรษฐาด้วย

ประธานที่ปรึกษาพักพลังประชารัฐ

ด้วยนะคะช่วงเย็นเนี่ยเห็นว่ามาร่วมแสดงความยินดีกับคุณเศรษฐาที่พักเพื่อไทยด้วย
ในฐานะแกนนำของพรรคพลังประชารัฐ
ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วล่ะ
หลังจากก่อนหน้านี้ที่มีการประชุมพักแล้วพลเอกประวิทย์ก็

แต่บิ๊กป้อมก็ไม่ได้มา อืม ไม่ได้มา ก็ที่เขาที่
เขาบอกว่ามีการประกาศแต่งตั้งให้เนี่ยน้องชายเป็นประธานที่ปรึกษาพักใช่ไหม
ถือว่าเป็นการเปิดตัวน้องชายอย่างเต็มตัวหรือเปล่า
แล้วก็ค่อยเหมือนกับเอ๊ะหรือลุงป้อมจะเฟส